มาที่วันเกิดของผู้ชายกันบ้างดีกว่านะ
คนนี้ก็น่ารักน่าหยิกเห็นแล้วก็อยากซดน้ำแกงให้หมดเลย
เพราะว่าชื่อเขาเนี่ยคือแกงส้มค่ะ

ก็ปีนี้ครบ ยี่สิบหก ปีค่ะ
เราจะพาไปฟังนะคะว่าวันนี้เขาทำกิจกรรมอะไร
แล้วมีสาวคนไหนมาเตอร์ไพรส์หรือเปล่านะคะ

วันเกิดเหรอก็เดี๋ยวจริงมีงานกับแฟนคลับเนาะ
แล้วก็รวมไปถึงกินข้าวกับที่บ้าน
ใช่ครับก็น่าจะรวมตัวเพื่อนแหละ

ไม่ได้จัดงานวันเกิดแบบว่าใหญ่โตหรูหลาอะไรขนาดนั้น

คนนี้เลย คนนี้คือพ่อหนูเป็นพ่อแท้

ในเรื่องเนี่ยคุณพ่อรับบทเป็นโกสาเหล็ก

แต่ว่าเรื่องนี้บอกเลยว่าได้เสียงชื่นชม
แถมดังตามตัวละครอื่นไปติดด้วยนะคะ

เดี๋ยวไปฟังแกงส้มกันหน่อยว่าคุณพ่อฮอตขนาดนี้แล้วรู้สึกไงบ้างค่ะ

ซึ่งทุกวันนี้นี่คือเงินทั้งหมดก็มาเลี้ยงผมแทนแล้ว

ยังอยู่ยังอยู่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะ